คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นเมื่อคืนที่จังหวัดอุทัยธานีนะคะ
เหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยจริงเล่าไปเหมือนฉายหนังซ้ำอะแค่เปลี่ยนที่เปลี่ยนคนอะ
เมาค่ะดื่มเหล้ากันเมาพูดไม่เข้าหูทะเลาะกันฆ่ากันตาย

เนี่ยค่ะตำรวจสพลานศักดิ์ควบคุมตัวนายดาวรุ่งสายรอดอายุหกสิบปี
คนนี้เป็นคนก่อเหตุนะคะคือนั่งดื่มเหล้าเหล้าขาวกับเพื่อนรุ่นน้อง
แล้วก็พูดจาไม่เข้าหูกันเอามีดดายย่าเนี่ยฟันคอเพื่อนตายคาวงเล่าเลยค่ะ
แล้วก็ยืนรอมอบตัวอยู่ตำรวจก็ควบคุมตัวแล้วก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
ที่บ้านพักริมอ่างเก็บน้ำในเขตสวนป่าสงวนบ้านกระทะแตกอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานี
คือเขาใช้มีดไดย่าฟันคอเพื่อนรุ่นน้องที่ชื่อว่านายนรงทองกลัดอายุสี่สิบ
แล้วก็ตายคาวงเล่าเมื่อคืนนะคะ
นายดาวรุ่งยอมรับสารภาพนะว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
นายนโรงอายุสี่สิบห้าคนนี้เขามาจากอำเภอมะโมงมาหาที่บ้าน
ก็เลยชวนกันดื่มเหล้าซื้อเหล้าขาวกันมาตั้งวงดื่มกันหน้าบ้าน
แต่ดื่มกันตั้งแต่แบบตั้งแต่เช้าดื่มเช้าจนสองทุ่ม
ดื่มต่อเนื่องมาราทอนไปเรื่อยของคืนยี่สิบแปดเมษานะคะ
พอดื่มต่อเนื่องตั้งแต่เช้ายันสองทุ่มเนี่ยนะแน่นอนมันเมาอยู่แล้วพอ
เมาก็ทะเลาะกันเพราะว่าพูดจาไม่เข้าหูกัน
แค่นั้นเลยนายดาวรุ่งก็เลยคว้ามีดดายย่าวางอยู่บนแคร่
ฟันเข้าที่คอนายนรงเลยนะคะคอเกือบขาดเลยนะคะ
ก็ตายจมกองเลือดคาวงเล่าอะค่ะหลังก่อเหตุก็ยืนรอมอบตัวกับตำรวจค่ะ
ตำรวจก็ควบคุมตัวนำไปดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
ส่วนศพญาติก็นำกลับไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไป
ก็กินกันขนาดนี้ ใช่ไงเช้ายันค่ำอะ ครับ